นาทีเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์นะมีมาอีกแล้ว

คราวนี้เนี่ยตำรวจปอทเขาไปจับคนที่เรียกว่าโจรพันหน้า
ทางออนไลน์ผู้เสียหายเนี่ยมีจำนวนมาก

นะฮะตำรวจปอทเข้าจับผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบแปดครับนะครับ
หมายจับคดีช่อโกงที่อาคารชุดแห่งหนึ่ง
ในซอยเสือใหญ่อุทิศถนนรัชดาพิเศษลาดพร้าวจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ยึดอะไรได้บ้างอะ
ที่ใช้ประกอบ ทำผิด
ประกอบไปด้วยโทรศัพท์มือถือสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคารสิบสามบัญชี
คือทั้งหมดนี้ใช้หลอกลวงขายสินค้าหลายรูปแบบเลย

ตอนนั้นเนี่ยขายหน้ากากอนามัยในช่วงโควิดมันหนักไง ค่ะ
หลอกหน้ากากอนามัยนี่ได้ตังค์ไปเยอะนะครับ

นะครับแล้วก็ปิดเฟสหนีไปตามฟอร์มนะฮะ
กระทั่งลูกค้าเนี่ยแจ้งความกับตำรวจครับ
พอจับได้ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแต่ที่น่าตกใจ
คือตำรวจสืบทราบว่าผู้ต้องหารายนี้มีหมายจับคดีช่อโกง

ความผิดช่อโกงนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็ความผิดตาม
พรบคอมพิวเตอร์ คือไปหลอกเขาไง ค่ะ ก็คือลักษณะเดียวกันกับที่
ที่เป็นข่าวนี่ นั่นน่ะคุณวรพรคุณผู้ชมดูขายอะไรมาบ้าง
แล้วขายทุกอย่างเครื่องแกงเหรอคะ อ่าใครเคยซื้อบ้าง
ลองดูข่าวนี้นี่ฮะ คือมันมันไม่ใช่ของใหญ่เลยนะครับ
เครื่องแกงก็ยังโกงเหรอ ก็ของอะไรที่ผมว่าดูสังเกตนะ
เขาขายของที่ใกล้ตัวของกินของอะไรของใช้จำเป็น
บัญชีนะทั้งหมดเนี่ยมีไว้เพื่อหลอกคนอื่น

นะฮะหลอกขายเครื่อง แกง ขาย หน้ากากอนามัย โอ้หลาย อย่าง เลย

คุณวรพรเคยคุยกับเขาหรือเปล่าผักออร์แกนิค

เหยื่อก็คือไม่ได้ซื้อของใหญ่โตแล้วไม่ได้หวังรวยไม่ได้อะไรเลย
คือสั่งซื้อของธรรมดาทุกประจำวันนี่แหละ
นี่แหละของธรรมดาเนี่ยเงินมันเข้าทุกวัน

ผู้เสียหายโอนเงินมาก็ปิดการติดต่อ
แล้วก็หลอกครั้งละประมาณผู้เสียหาย สองร้อยถึงหมื่นบาท
เพราะคิดว่าเงินนี่เงินเขาบอกเหมือนผมเลย

คือผู้เสียหายก็ไม่เสียเวลาไปแจ้งไง
นะครับผู้ต้องหาก็ได้เงินช่อกงมาขอโทษครับ
กว่าลายคิดเป็นเงินสามแสนได้
ตำรวจก็นำตัวพร้อมของกลางนะครับ

อืม
อาศัยทำหลายอย่างขายหลายอย่างแล้วเอาทีละนิดทีละหน่อย

คนเดือดร้อนก็เยอะเลยทีเดียวค่ะ